มีใครได้ฟังเรื่องราวของเฮียโตบ้างแล้วหรือยังคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยหลายคนได้ฟังแล้วคืออุทานออกมาเลยบอกว่า
เป็นไปได้ยังไงมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับคนจริงเหรอ
คุณผู้ชมลองฟังนะคะเฮียโตคนนี้เขาก็เป็นพ่อค้าคนหนึ่ง
เขามีฟาร์มหมูเขามีภรรยาและมีลูกชาย
ครอบครัวอยู่กันดีรักกันดีนะคะจนกระทั่งลูกชายมีเมีย
ลูกชายเริ่มเปลี่ยนไป เริ่มไม่ฟังแล้วสุดท้ายสิ่งที่เฮียโตเจอ
เฮียโตบอกว่าถูกลูกวางยาทั้งพ่อและแม่ทำให้กลายเป็นคนไร้สมรรถภาพ
ทำให้กลายเป็นคนที่เหมือนกับไม่สามารถดูแลตัวเองได้
เพื่อจะขอสารให้ตัวเองได้เป็นผู้ดูแลมรดก
ยักย้ายโอนถ่ายทรัพย์สินของพ่อเจ็ดสิบกว่าล้านบาท
และสุดท้าย ทำให้แม่ตาย
เรื่องนี้เริ่มแบบนี้นะคะนี่เราส่งคุณบอมอภิวัตไปนั่งคุยกับเฮียโตนะคะ
โตเล่าบอกว่าใครจะไปคิดว่าลูกชายแท้มันจะกลายเป็นคนแบบนี้
เรื่องนี้เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
เฮียโตกับภรรยาอาศัยอยู่ที่บ้านในพื้นที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วอยู่เฮียโตกับภรรยาก็ล้มป่วยลง
เพราะลูกชายกับลูกสะพ้ายใส่ยาในอาหารและน้ำให้กิน

พอล้มป่วยเฮียโตกับภรรยาถูกกักขังในห้องที่มีการเปลี่ยนลูกบิด

หลานที่อาศัยอยู่ใกล้พยายามหาทางเข้ามาช่วยก็ถูกกิดกันตลอด
จนกระทั่งวันหนึ่งลูกชายกับลูกสะพ้ายไม่อยู่บ้าน
หลานก็เข้ามาช่วยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ให้แอดมิตรรอตรวจร่างกายตอนเช้า

ลูกชายกลับมาตามไปที่โรงพยาบาลอ้างสิทธิ์เป็นลูก
พาพ่อกับแม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วย้ายที่ขัง
ไปขังในบ้านของพ่อแม่ลูกสะพ้าย
ขังอยู่สองปีค่ะ
จนพฤษภาคมปีหกห้าถึงหนีออกมาได้

ลักษณะเป็นห้องขนาดสี่คูณแปด
ปิดประตูปิดหน้าต่างเอาสังกษีตอก

ข้าวที่ว่าคือมาม่ากับปลากระป๋อง

จากน้ำปลาปลาการอาบน้ำ
ได้อาบกันเนี่ยสามเดือนครั้งหนึ่ง

คือเอาเก้าอี้สี่ขามาใส่ถุงดำ

ทำธุระเสร็จก็ต้องมัดปากถุงกองไว้มุมห้อง

เฮียโตถูกกรอกยาสลบหมู

เวลากินข้าวเนี่ยเฮียโตจะไม่กินทันที

วันที่หนีออกมาได้รีบไปแจ้งความ

เงินสดเฉพาะของเฮียโตเนี่ยเจ็ดสิบล้าน

ผูกคอตายตั้งแต่อยู่ในห้องที่ถูกขัง

เฮียโตบอกว่าไม่เชื่อว่าภรรยาจะฆ่าตัวตาย
เพราะตอนแรกที่ยังไม่ถูกแยกขัน

ด้วยเหตุการณ์นี้นี่คือสลิป
การโอนเงินทางออนไลน์ทั้งหมด
เฮียโตเอามายืนยันให้ดูนะคะ

มั่นใจมากว่าภรรยาไม่ผูกคอตายแน่

ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย

เฮียโตไม่เคยได้ยินเสียงภรรยาอีกเลย

ลูกชายไปยื่นขอเป็นผู้จัดการมรดก

ก็เลยอนุญาตพอได้อำนาจมา

ครั้งละห้าแสนถึงหนึ่งล้านรวม

ผมไม่รู้หรอกว่าเยอะทีนี้มาเอาสเตจเมนต์มาดูนะเนี่ยเจ็ดสิบล้านของผม
แล้วเมียผมอีกอะ มันค่อยๆทยอยเอาไปหมด แล้วก็แล้วเงินเมียเงินอะไรนี่เอาไปก่อนหน้านี้อีกเท่าไหร่ ใช่ไหม ทอง โอนไปหมดเลยเจ็ดสิบล้าน ทอง
ก็เป็นร้อยบาท ที่ดินเอาไปขาย ที่ดิน ครับ กี่ไร่ได้ จริงๆมันสามไร่ครึ่งเนี่ยไร่ตอนนี้มันสิบล้านมันไปขาย

ขนาดเงินชะลาคนแก่มันยังเบิกหมดเลย

ร้านนี้เนี่ยเป็นของเฮียโตกับภรรยานะคะ
แต่หลังจากที่เฮียโตถูกจับกักขัง

ลูกชายก็เป็นคนมาบริหารดูแลเอง

ร้านนี้เนี่ยมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ทั้งหมดสิบหกตัว

เฮียโตบอกว่าลูกชายเฮียโตเนี่ยนะ

ถามว่ามีทะเลาะกันบ้างไหมก็ตามประสาพ่อลูกก็มีทะเลาะกันบ้าง จนกระทั่งลูกชายอะ มีภรรยา เริ่มฟังภรรยามากขึ้นซึ่งภรรยา
ก็ไม่ค่อยได้คุยกับเฮียโตกับภรรยาเท่าไหร่นะคะไม่นานเฮียโตกับภรรยา

เดี๋ยวจะพาพ่อแม่ไปดูแลที่อื่นญาติญาติก็ไม่มีใครยุ่งเพราะก็เห็นว่าเป็นเรื่องในครอบครัว
ส่วนธุรกิจที่ร้านลูกชายก็มาดูแลแทนวันหนึ่งเนี่ยหลานชายรู้สึกตะหงิดตะหงิดอะ
หลานก็รู้สึกตะหิดตะหิดเป็นห่วงเฮียโตกับภรรยานะคะ
อยากรู้ว่าทั้งคู่เป็นยังไงเลยไปหาที่บ้าน
พอดีเป็นจังหวะเฮียโตเปิดประตูออกมาพอเข้าไปดูความเป็นอยู่เขาช็อกเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
คือฝั่งภรรยาเฮียโตอะนอนแบบลืมตาไม่ได้แต่รู้สึกตัวนะคะ
แต่ลืมตาไม่ได้เลยนอนนิ่งอยู่แบบนั้นนะคะเขาถ่ายคลิปไปด้วยค่ะ ไปนะ ไปนะ แต่ถ้ามันมานะเจอมันนะบอกพาไปหาหมอนะ ไปอยู่กับหนูก่อนนะ ไม่ต้องบอก
นี่ค่ะคลิปที่ถ่ายเอาไว้นะตอนนั้นน่ะ เธอบอกเธอพาเฮียโตกับภรรยาไปโรงพยาบาลตอนสามทุ่ม
โดยฝั่งภรรยานอนหลับตาตลอดแต่รู้สึกตัวเพราะว่าน้ำตาไหลบีบมือแต่พูดไม่ได้อะค่ะ
ทำได้แค่ให้กำลังใจทั้งคู่นะคะแล้วก็ให้แอดมิตรรอตรวจร่างกายตอนเช้า
ทั้งสองคนก็อยู่ในการดูแลของแพทย์แต่อย่างที่บอกไม่นานลูกชายมารับกลับบ้าน
บอกเป็นเรื่องในครอบครัวคนนอกไม่ต้องยุ่ง
ทีนี้ถามถามหลานเรื่องการเสียชีวิตของภรรยาคนโตของเฮียโต
เธอบอกเธอไม่รู้เรื่องเลยญาติญาติไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย
ยืนยันว่าเฮียโตมีสติสัมปชัญญะครบดีไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตแต่อย่างใดค่ะ
เที่ยงคืนโรงพยาบาลโทรมาว่าลูกชายเขามีสิทธิ์จะชอบทำโดยกฎหมาย
ต้องให้เขานะเออเราแค่เป็นแค่หลานแค่น้องแค่อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเอ่อเอ่อ
ห้ามก็ไม่ได้ก็บอกว่าก็แล้วแต่
แต่ให้เขาพักก่อนไม่ได้เหรอเขาดูเขาตอนเขามาเขาเหนื่อยนะ
แล้วอาการเขาก็ไม่ค่อยดีเขาบอกไม่ได้ไม่ได้

เราได้คุยกับบุรุษปรายศนีย์คนนึงด้วยนะคะ

บุรุษปรายศนีย์คนนี้เนี่ยเขาไปเจอเคยเจอเฮียโตในซอยของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
แล้วเฮียโตเขียนจดหมายสองฉบับฝากไปให้กับหลานสาวคนเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

คือบุรุษปรายศนีย์คนนี้ได้รับจดหมายจากเฮียโตเมษายนปีหกห้านะ
แต่กว่าจะช่วยได้เกือบสามเดือนนะคะ
ใจความที่เฮียโตเขียนในจดหมายนะคะก็บอกให้หลานมาที่หมู่บ้านนี้บ้านเลขที่นี้
เวลามาต้องมาหลังเก้าโมงเช้าเพราะเป็นช่วงเวลาที่ลูกชายกับลูกสะพ้ายออกไปขายของ
กว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายจะกลับมาอีกทีคือห้าโมงเย็น
ให้ลูกชายรู้เด็ดขาดไม่งั้นเฮียจะถูกทรมานอีก
เฮียออกไปหน่อยจะอยู่แบบยากดีมีจนยังไงเฮียทนได้
แต่เนี่ยลูกชายมันทรมานเฮียทรมานพ่อแม่จับแยกกัน
มันด่าพ่อแม่ไม่เคารพแม่มันเลยทั้งที่แม่รักมันจะตาย
ทรมานแม่ขังแม่จนแม่จะเป็นโรคประสาทอยู่แล้ว
อีกใจความหนึ่งที่เฮียเขียนไว้คือสงสารเมียมาก
ที่ต้องมาทนทุกข์ทั้งร่างกายและจิตใจอยู่หลายปี
เฮียบอกว่าตอนที่แม่ท้องลูกอะ
ท้องใหญ่แล้วยังต้องยกอาหารให้ไก่
ลำบากมากบุกเบิกมาด้วยกัน
เริ่มต้นจากศูนย์จากไม่มีอะไรเลย

เฮียโตก็ต้องออกไปตวงข้าวตากแดดทั้งวัน
แต่คนทั้งคู่ไม่ได้คิดถึงความยากลำบากเลย
เพราะคิดถึงแต่อนาคตของลูกที่อยู่ในท้อง

ไม่ได้มีอาการจิตเวทอะไรเลย
เป็นคนดีพูดจารู้เรื่องและมีแต่คนรัก
ค่ะ ก็วางแผนกันคุยกันนู่นนี่คุยยังคุยในบ้านไม่ได้

มีอาการจิตเวทหรือว่าสติสัมปัน

ทักทายคนอื่นยิ้มแย้มอัธยาศัยดี
ลูกค้าถึงได้เยอะที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าน่ะ
เขาก็ถึงได้แบบเริ่มมีฐานะขึ้นมา

คนก็ค่อยเงียบหายไป

ทีนี้หลายคนเขาก็สงสัยเหมือนกันว่า
การตายของ ภรรยาเฮียโตมันแปลก

เขาบอกลูกชายบอกว่าแม่ผูกคอตายใช่ไหม
แต่พอไปดูในห้องไหนเชือกอะ
มันไม่มีเชือกแล้วจะผูกคอยังไง
แถมแม่แรงจะเดินก็ไม่มีอยู่แล้ว
จะเอาแรงที่ไหนไปผูกคอตาย
สามผูกคอตายทำไมไม่มีใครแจ้งตำรวจอะ

ไม่มีใครรู้สักคนเดียวนะคะว่าแม่ผูกคอตาย
แล้วก็รีบเอาศพไปทำพิธีเงียบหายกันไปเลย
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่วัดก้อนแก้วค่ะที่ได้ข้อมูลมา
ไปคุยกับสับปะเหลอสับปะเหลอบอกว่าเห็นลูกชายเอาร่างแม่มาจัดพิธีศพจริง
งานศพจัดสามวันมีคนมาร่วมงานเจ็ดคน
ส่วนตัวยาที่เฮียโตกับภรรยากินเนี่ยเขาบอกว่า
ก็น่าจะตรงกับที่นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเป็นยาชนิดไซลาซีน
คือยาสำหรับใช้ในการวางยาสลบในสัตว์ค่ะ
ถ้าคนกินเข้าไปก็จะมีอาการสลึมสลือแขนขาอ่อนแรงควบคุมสติไม่ได้
ถ้ากินในจำนวนมากก็จะทำให้หัวใจเต้นแรงหรืออาจถึงขั้นช็อกจนเสียชีวิตได้
เราก็ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านจัดสรรที่เป็นบ้านพ่อตาและแม่ยายที่ถูกกล่าวถึง
ที่ว่าขังเฮียโตกับภรรยาเอาไว้

แต่ข้างในเนี่ยมีรถป้ายแดงกับกระบะอยู่สองคัน
หลังนี้ค่ะ สอบถามเพื่อนบ้านเขาบอกว่าจริงก่อนหน้านี้อะ
คนบ้านนี้ไม่ใช่คนมีฐานะอะไรมากมายนะ
แต่อยู่รวยแบบอู้ฟู้ขึ้นมาเฉยเลยก็ไม่รู้ว่ารวยจากอะไร
และที่สำคัญครอบครัวนี้เขาทำฟาร์มหมู
จุดนี้แหละเลยอาจทำให้ครอบครัวสามารถเข้าถึงตัวยาวางสลบที่เอาให้เยโตกับภรรยากินหรือเปล่า
ทีนี้คนคอมเมนต์มาเยอะมากนะคะบอกว่านี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
นึกว่าบทละคร มันเกิดขึ้นจริงหลายคนบอกว่าอยากเห็นหน้าจัง
เขียนข้อความบอกว่าเผยโฉมหน้าสะพ้ายงูพิษร่วมกันกับสามีที่เป็นลูกชายแท้ๆ
สุมหัววางแผนฮุบทรัพย์สินทั้งหมดรวมมูลค่ากว่าร้อยล้าน
วางยากักขังจนแม่เนี่ยเสียชีวิต
นี่ค่ะคือเขียนเล่าเรื่องราวเอาไว้ค่ะ แล้วก็มีการลงภาพไว้ด้วย
ได้ข่าวมาว่าเมื่อสองวันก่อนทั้งคู่ยังอยู่ที่ไทย
แต่พอเป็นข่าวออกไปตอนนี้เดินทางออกนอกประเทศแล้วนะคะ
ก็ ยังไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยจะมีการดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรบ้างค่ะ